ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดชายภูมิตำรวจกำลัง ไล่ติดตามตัว
ผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งนะครับ เชื่อว่าเป็นแฟนกัน นะฮะ ค่ะ
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่ก่อเหตุเอาไว้ก็คือขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วก็ไปยิงปืนใส่ชาวบ้านเขา ตามหน้าร้านตามหน้าบ้านอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่เพี้ยนก็ต้องเมา อืม
หรือว่าไปคุ้มคลั่งไปโมโหอะไรยังไงเนี่ยฮะ
ซึ่งทุกรายที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก
ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรด้วยนะครับอย่างเช่นที่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเนี่ย
เป็นการขี่จักรยานยนต์ไปที่หน้าร้านรับติดตั้งเครื่องปรับอากาศที่ชายภูมินะครับ
ชายหญิงคู่นี้ไปถึงก็ยิงเข้าใส่ร้านสองนัดประตูกระจกแตกเป็นรูขนาดใหญ่เลย
แต่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะฮะไม่ได้บาดเจ็บ เจ้าของร้านชื่อว่านายประยุทธ์
สกุลกิมอายุห้าสิบเจ็ดนะครับนำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความที่สพเมืองชัยภูมินะฮะหลังจากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นห้องแถวไม้ชั้นเดียวนะครับอยู่ที่ริมถนนชัยประสิทธิ์อำเภอเมืองชายภูมิ
มีกระสุนปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งนัดตกอยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ในร้านด้วยนะครับ
ไว้เป็นหลักฐานแล้วแล้วกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางในช่วงก่อนกับหลังเกิดเหตุที่คาดว่าคนร้ายจะขี่รถมานี่ฮะ
แล้วช่วงกลางดึกคืนต่อมาที่ร้านของนายประยุทธ์เนี่ยคืนก่อนนะ
ส่วนคืนต่อมา ตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีถูกยิงที่ขาแล้วก็บาดเจ็บ
อยู่ที่ใกล้ตลาดกลางคืนแห่งหนึ่งในเขตตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะฮะ
คาดว่าจะเป็นคนร้าย คนเดียวกันก็คือชายหญิงคู่นี้นะครับ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
สรุปแล้วว่าสองเหตุนี้จะใช่คนก่อเหตุชุดเดียวกันหรือไม่
ก็สอบถามนายประยุทธ์เจ้าของร้านรับติดตั้งเครื่องปรับอากาศ
เขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยเกิดเหตุคือคืนวันที่สิบหกต่อเนื่องสิบเจ็ดเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่า
ตอนนั้นกำลังนอนทีวีนอนดูทีวีอยู่ในบ้านชั้นล่างได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วพบว่ากระสุนหนึ่งนัดมันทะลุกระจกหน้าร้านเข้ามาในบ้านด้วยกระทบเพดานด้วย
แล้วลูกกระสุนก็ล่วงลงที่โต๊ะคอมพิวเตอร์โชคดีไม่มีใครนั่งอยู่ตอนนั้นนะฮะ
แล้วเขาก็พยายามลุกขึ้นมาดูก็เห็นผู้ชายกับผู้หญิงขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมา
ฝ่ายชายเนี่ยถือปืนหันเข้ามาทางหน้าร้านเขาก็ก้มหลบ แล้วทั้งคู่ก็ขี่รถหลบหนีไป
ยืนยันว่าตัวเองกับลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
มีเรื่องไปทะเลาะเบาะแว้งเวลาเขาออกไปเที่ยว อยู่ที่นี่มาจะห้าสิบปีก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้สักที แต่นี่มันมีความรู้สึกว่าเออมันยิงอย่างนี้ ถ้ามันโดนใครเจ็บหรืออะไรก็ถึงตายได้เป็นปืนปริศนา ร้านรับติดตั้งแอร์ของนายประยุทธ์เนี่ย
ก่อเหตุไว้คืนวันที่สิบหกต่อเนื่องสิบเจ็ดนะฮะ
แต่ว่าคืนถัดมามีผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บนะครับคือนายพิชิตจำพันธ์อายุยี่สิบห้านะฮะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลชายภูมิเขาบอกว่าเขาถูกยิงบาดเจ็บ
คืนวันที่สิบเจ็ดต่อเนื่องวันที่สิบแปด ค่ะ เนี่ยประมาณเที่ยงคืนกว่า
แสดงว่าต่อจากร้านนายประยุทธ์เลยอีกคืนหนึ่ง
เขายืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ชายที่มายิงเขานะ
แล้วผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยเขาก็ไม่รู้จัก
ลักษณะดูเหมือนกับขี่รถมายิงชาวบ้านเพื่อระบายอารมณ์
เพราะเหมือนกับกราดยิงไม่ได้ว่าหวังว่าจะโดนใครแต่แบบกราดยิงไปเรื่อย
กับแฟนเขาครับ แต่คนที่ยิงเป็นคนขับครับ แล้วเขาก็สาดยิงมั่วเลยครับ เราเคยรู้จักกันมาก่อนไหมคือเขาเป็นอริจากในร้านหรือเปล่าตาม บ่ครับ บ่รู้จักกันครับ

สรุปแล้วเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นคืนสิบหกต่อเนื่องสิบเจ็ดเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
คนร้ายผู้ชายผู้หญิงซ้อนท้ายขี่จักรยานยนต์กันมานะฮะ
แล้วก็ยิงปืนใส่ร้านรับติดตั้งแอร์แล้วขี่รถหลบหนีไปนะครับ
จอดหน้าร้านก่อนนะฮะแล้วก็ยิงใส่เข้าไป
หลังจากนั้นอีกคืนนึงครับคืนวันที่สิบเจ็ดต่อเนื่องวันที่สิบแปดเวลาเดียวกันเลยครับ
ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง นายพิชิตคนเจ็บนะฮะขี่จักรยานยนต์กลับมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วมีจักรยานยนต์ที่ผู้ชายกับผู้หญิง นั่งซ้อนกันมาขี่ตามมาแล้วก็เร่งเครื่องแซง
บริเวณสามแยกไฟแดงหน้าตลาดเลิศนิมิตรแล้วก็ชักปืนมายิงใส่เขาสามนัด
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปตอนแรกนายพิชิตยังไม่รู้ตัวว่าถูกยิงนะครับ
เขารู้สึกว่าปวดขาเขาก็ก้มไปดูพบว่าที่ขาด้านซ้ายบริเวณใต้สะโพกเนี่ย
ถูกยิงเข้าไปหนึ่งนัดแล้วมีที่น่องอีกหนึ่งนัดนะเขาก็รีบขี่รถไปหาหมอ
ส่วนอีกนัดหนึ่ง บอกว่าไปถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ขี่รถตามมาบาดเจ็บเหมือนกัน
ค่ะ แต่ไม่รู้ตอนนี้ไปอยู่โรงพยาบาลไหนนะครับ
ตำรวจตรวจสอบแล้วก็รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนขี่จักรยานยนต์นะครับท่านผู้ชมครับ

ส่วนผู้หญิงที่มาด้วยเนี่ยคาดว่าเป็นแฟน

ตำรวจตอนนี้กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ

แล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่าทำไปเพราะอะไร
โอ้โห นี่คิดว่าเป็นเรื่องเล่นหรือยังไง
คือการเอาปืนออกมาเที่ยวยิงนี่มันไม่ใช่แล้วนะคะ
มันต้องคิดก่อนแล้วนะเพราะว่ากระสุนมันเข้าใครก็ได้